รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่ปักใจเชื่อ
คำให้การของพันจ่าอากาศเอกพระคินเดชพงศ์นะครับ
อ้างว่าซื้ออาวุธสงครามเพียงลำพัง
อาวุธเถื่อนให้ได้ภายในสัปดาห์นี้
เพราะก็เชื่อว่าผู้ต้องหาไม่น่าจะดำเนินการได้เพียงคนเดียว
อาวุธสงครามนะครับอย่างเช่นปืนอาก้า ยี่สิบเก้า กระบอก ปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สี่ กระบอก
เป็นของกลางที่ยึดได้จากรถกระบะอีซูซูทะเบียนตรากงจักรปลอม
หมายเลข หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะครับที่พันจ่าอากาศเอกพระคิน
สังกัดทหารอากาศที่ปลอมบัตรกอรมน.
ขับมาและประสบอุบัติเหตุตกข้างถนน
บริเวณถนนสุขุมวิทย์ช่วงครัวเขาบรรทัศน์บ้านคลองสน
ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ถูกนำมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับ
ซึ่งพันธาอากาศเอกพระคินรับสารภาพว่าอาวุธสงครามทั้งหมด
เป็นของตัวเองที่รับซื้อมาจากชาวกัมพูชา

ที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ซึ่งพูดภาษาไทยได้แต่ว่าไม่รู้จัก
โดยทำเพียงคนเดียวไม่มีผู้ร่วมขบวนการ
แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับการนำมาใช้ก่อเหตุทางการเมืองในประเทศ
พร้อมปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการในการซื้อขาย
ผลิตจากประเทศรัสเซียไม่มีใช้ในราชการไทย ผมไม่ได้ทำเองเขาทำมาให้ผม สมัยท่านเป็นรองผู้ว่าการบัตรนะครับ ใครทำมาให้คุณน่ะ ใคร ชื่ออะไร พลตรีอะไรอะ นพรัตน์นามสกุลอะไร นพรัตน์แป้นแก้วทำบัตรมาให้คุณ ทั้งที่คุณก็ไม่เคยอยู่เนี่ยนะ พลตรีนะครับ นพรัตน์ครับ แป้นแก้วครับ
ส่วนกรณีป้ายตรากงจักรปลอม
พันธาอากาศเอกพคินบอกว่าได้ไปหาซื้อมาจากร้านขายของเก่า
ย่านสะพานเหล็กในกรุงเทพก่อนที่จะนำมาติดรถกระบะ
เพื่อใช้อำนวยความสะดวกในการลักลอบขนอาวุธ
เพราะว่าตั้งแต่ใช้ป้ายดังกล่าวไม่เคยถูกเรียกตรวจ
ขณะที่พลตำรวจเอกศีวราระบุว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ผู้ต้องหาในคดีปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
และใช้ป้ายทะเบียนปลอม รวมถึงลักลอบขนเข้าสินค้าหนีภาษี
พร้อมสั่งการให้ขยายผลเพิ่มเติม
เพื่อสืบหาผู้ร่วมขบวนการค้าอาวุธเถื่อนให้ได้
ภายในสัปดาห์นี้เพราะเชื่อว่า
พันจ่าอากาศเอกภคินไม่น่าจะทำได้เพียงคนเดียว